งั้นมาที่นี่เห็นเขาว่ากันว่ามันชัดมาก
กับต้นไม้แปลกประหลาดที่ดูแล้วคล้ายกับพญานาคครับ

เออ คุณผู้ชมฮะไปที่จังหวัดสุรินทร์ไปเจอกับต้นไม้แปลกแบบนี้
เขาว่ากันว่านี่คือต้นมะพร้าวแปลกต้นมันเตี้ยแคระไม่สูงเท่าไหร่

แต่กิ่งการสาขาออกมาดูคล้ายกับเสียญพญานาค
ที่อยู่ในพื้นที่บ้านลำดวนตำบลและอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
พอชาวบ้านรู้ข่าวก็รีบมาดิไปเจอกับคุณเจ้าของนี่ คุณแดเนียล

แดเนียลเป็นชาวต่างชาติ มิสเตอร์แดเนียล
แดเนียลเป็นสามีของเจ้าของสวนเป็นชาวต่างชาติอย่างที่ผมบอก

ก็ถามคุณแดนเนี่ยพูดไทยได้ไหม

แล้วคุณแดเนียลพูดเป็นภาษาสำเนียงเขาเลยนะ
ยังไง เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิเบิ้งเบิ้งนี่มองนี่มองนี่
พูดไทยได้นิดหน่อยแต่อาสานอีสานคล่องปลื้อเลย
เบิ้งมองนี่มองนี่ พี่พี่ เบิ้งเบิ้ง

เพราะชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพญานาค
และไอ้ร่องรอยต่างที่ชี้อยู่เนี่ย
มันกำลังจะบ่งบอกถึงโชคลาภที่จะมา

นี่ แดเนียลร้องโอ้ my god ว้าว

นึกว่าแดเนียลร้องที่แท้น้องใบตองนี่เอง

เอาดูไปนะ นิ้วนิ้วเป็นอะไร ดิฉันตกใจไง เหมือนคุณ

ให้ไปโฟกัสที่ทูบเสี่ยงทาย

ไปพร้อมกันโอ้มันออกมาแล้ว

โอ้เขามีแต่โอ้จอร์ดมันยอดมาก
นี่แดเนียลมันยอดมากว่าปักอยู่ตรงยอดเลยด้วยอะ
เออก็จริงเหมือนกัน สุดยอดจริง หลายหลายหลายได้เรื่อง

มันออกมาในลักษณะแบบนี้มันชวนคิดชวนจินตนาการนะ

แหม มันเป็นอะไรที่ชวนคิด
แต่ว่าแต่เราดูไปเรื่อยมีแต่ภาพบรรยากาศ
เอาแดเนียลไปไหนคุณแดเนียลไปไหนแล้วคะ

อ้าว โอ้เดนิเอลเดนิเอลไปไหน

แดเนียลไปที่แผงแล้ว
ดิฉันว่าไปก่อนเพื่อนไปก่อนหมู่นะ
ไปอัดหลาดแล้วเรียบร้อย อัดหลาด
ไปแล้วไปเลยไปอย่างไว